สำหรับกรณีเรื่องของการปฏิรูปตำรวจค่ะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ถึงความคืบหน้า
ในเรื่องการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทั้งเรื่องที่มีการอยากที่จะโอนภารกิจของตำรวจค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรก็ดีหรือว่าตำรวจรถไฟก็ดี

ขีดเส้นใต้วันนี้ขอตามเรื่อง

มีความคืบหน้ามีข่าวดีมาฝากครับ

ข่าวมาจากอาจารย์มีชัย
รชุพันธ์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการร่างพรบ ตำรวจ

ข้อเสนอการปฏิรูปตำรวจ
จะมีมากี่ชุดแล้วก็ตามแต่
แต่ว่าจะมาจบลงตรงที่ว่า
จะต้องทำมาเป็นกฎหมาย

อาจารย์มีชัยก็เป็นคนกรรมการ
ประธานร่างกฎหมายเรื่องของตำรวจ
ข่าวดีที่ว่านี้อันที่หนึ่ง

มีชัยร่างกฎหมายพิเศษ

แจ้งความท้องที่ไหนก็ได้

แจ้งความท้องที่ไหนก็ได้เนี่ย

จะทำให้การสืบสวนสอบสวน
เกิดความสะดวกรวดเร็ว
ประชาชนใช้บริการได้ไม่ยุ่งยาก

ให้แจ้งความที่ไหนก็ได้

ก็ส่งเรื่องไปถึงโรงพักที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ลดภาระไม่จำเป็น

แต่ให้ไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลย

เพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย
มันสามารถเชื่อมกันได้หมดแล้ว

ข้อมูลมันจะลิงก์ถึงกันหมด

มีการสื่อสารที่เชื่อมกันได้อยู่แล้ว

เราก็ยังทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็ยังทำเดิมๆดูที่

หรือเรื่องการทำบัตรประจำตัว

ไม่จำเป็นต้องไปทำในเขต

สำเนาทะเบียนบ้านอยู่ทำที่ไหนก็ได้

จะต้องไปแจ้งที่ท้องที่เกิดเหตุล่ะครับ

อันนี้เทคโนโลยีมันมีแล้ว
แก้กฎหมายตรงนี้เสีย

จะได้ประโยชน์ไม่ต้องยุ่งยากครับ

อย่าว่าแต่เรื่องเล็กน้อยเลย

นี่ครับนี่ข่าวดีเรื่องที่หนึ่งที่อาจารย์มีชัย

บาลเองก็บอกว่าติดต่อสถานที่ราชการ

ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน

ของตำรวจแจ้งความที่ไหนก็ได้

เห็นว่าไม่ควรจะเป็นงานของตำรวจ

ถ้าจะโอนไปก็ต้องของงบประมาณ

อันนี้คุณคำนวณสิทธิสมาน
ซึ่งเป็นโคศกกรรมการร่าง

การประชุมคราวที่ผ่านมา

งานที่ไม่ใช่งานตำรวจแท้

งานจราจรทั่วประเทศเนี่ย

ภายในระยะเวลาสิบปี

ขันวินัยจราจรและบังคับใช้กฎหมายจราจร
เฉพาะความผิดเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถฝ่าฝืนกฎหมาย
ให้โอนให้ท้องถิ่นในระยะเวลา
ดังนี้ถ้าเป็นกอทมและเทศบาลนครเนี่ย
ให้โอนกันเสียให้เสร็จภายในสองปี
แต่ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเล็กลงมาอีก
เป็นเทศบาลเมืองให้เสร็จภายในสามปี
ส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นให้เป็นไปตามกำลังความสามารถ

ฉะนั้นเราหวังผลกันว่า
เพื่อที่จะให้ตำรวจได้ทุ่มเทกับงานที่เป็นงานของตำรวจ
อะไรที่ไม่ใช่งานตำรวจหรือหน่วยงานอื่นทำได้
เช่นโบกรถโบกเรือเรื่องการจราจร

ประเด็นเรื่องการโอนภารกิจเนี่ย
อาจารย์มีชัยกลับมาที่อาจารย์มีชัยอีกทีหนึ่ง

เกี่ยวกับงานจราจรจะโอนให้ท้องถิ่น
ให้ดูแลเรื่องอำนวยความสะดวกการจราจร
รักษาความสงบเกี่ยวกับความผิดการจราจอดรถ
อย่างไรก็ตามวิธีการคือ
เราจะโอนเฉพาะเนื้องานไปให้ท้องถิ่น
แต่ไม่โอนอัตรากำลัง

โอนเฉพาะภารกิจให้ท้องถิ่น
ไม่โอนกำลังพลไปด้วยเนี่ย

ต้องตั้งงบประมาณเพื่อรองรับ
เท่ากับเป็นการโป่งพอง

เราใช้ตำรวจยศนายพลนะลงไปดูนะ

อยากจะย้อนไปถึงความเห็นของ
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

สองสามครั้งหลายครั้งแล้ว

ทำไมไม่โอนกองบังคับการ
ตำรวจจราจรไปทั้งเนื้องาน

ทั้งอาคารสถานที่ทั้งทรัพย์สิน
และสิ่งอุปกรณ์ต่างทั้งหมด
ไปให้กับกอทมและท้องถิ่น

แต่ไม่ให้รถไม่ให้คนไม่ให้สถานที่
เขาจะทำงานยังไงได้ล่ะ
การบอกให้ไปตั้งงบประมาณใหม่
เป็นเรื่องซ้ำซ้อนไม่ถูกต้อง

กับพันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิบุตรเยอะ
เพราะว่าหลายหน่วยงานที่จะโอนไปคราวที่แล้วเนี่ย
โอนไม่ได้ก็เพราะว่า

เขาอ้างว่าต้องของงบประมาณเท่านั้นล้าน
กี่ร้อยล้านกี่พันล้านก็ไม่รู้
เพื่อจะรับโอนสร้างสถานที่รับโอนเรื่องเงินเดือนคน

ฉะนั้นเขาของงบประมาณเพิ่ม
แต่ว่าหลักคิดของพันธุรกิจวิรุธก็คือว่า

อาคารสถานที่ลดลาคนโอนไปให้หมด
พูดง่ายเปลี่ยนป้ายชื่อเท่านั้น
แทนที่จะบอกว่าขึ้นอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เป็นองค์กรใหม่
ไปขึ้นอยู่กับหน่วยงานใหม่
เช่น คราวที่แล้วจะโอนเรื่อง ตำรวจน้ำ
ตำรวจน้ำถ้าจะโอนไปก็ไปอยู่กับใครล่ะ

กรมเจ้าท่าก็เอาตำรวจน้ำเอาอาคารเอาอะไรทั้งหมดเนี่ย
แล้วเขียนตำรวจน้ำกรมเจ้าท่า
แค่นั้นมันถึงจะโอนได้
แต่ถ้าสูตรของอาจารย์มีชัยบอก

เขาก็ต้องของงบประมาณเพิ่ม
อันนี้ไม่รู้ความเห็นจะเป็นยังไง
ไม่รู้แต่ว่าความเห็นของอาจารย์มีชัย

ในข้อตกลงนี้ตำรวจรถไฟไม่ต้องมี

ให้ท้องที่นั้นรับแจ้งความ

แล้วถ้าแต่ละท้องที่มีปัญหา

ให้กองบัญชาการสอบสวนกลาง

เกี่ยวกับเรื่องปัญหาบนรถไฟ

ขอมาขีดเส้นใต้ซะหน่อย

ดีเล ดีเล
เลนเปลี่ยนจับตาแจ้งวัฒนะ
ก็คือว่ามีข่าวมาว่า
ที่กองบังคับการตำรวจจราจร
พันตำรวจเอกกิติอริยานนท์
รองผู้การจราจรพูดถึง
การเตรียมความพร้อมของโครงการ
โครงการจับผู้ฝ่าฝืน
เปลี่ยนช่องทางเดินรถในเขตห้าม

ขณะนี้อุปกรณ์เครื่องมือระบบคอมพิวเตอร์
รวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ควบคุม
เขาสามารถตรวจสอบและออกใบสั่ง
ตั้งภายในศูนย์ควบคุมสั่งการจราจร
บกศูนย์สอง มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ตรวจจับและออกใบสั่งได้ตั้งแต่วันที่เก้า

อันนี้เป็นปัญหามานานแล้วครับ
พวกที่พวกที่มักง่าย

สมมุติว่าจะเข้าคิวขึ้นเลนที่ข้ามสะพาน

แล้วพอไปถึงใกล้จะขึ้นสะพาน
ค่อยไปหักเบียดปาดหน้าคนอื่น

ก็บีบแตร่ไล่กัน
บีบแตรด่ากันเดี๋ยวก็มีเรื่องกัน
เอาหรือไม่ก็บางทีถ้าไอ้คันหลังไม่ยอม

ก็เฉียวชนกันรถก็ติดกันมหาศาล
ลักษณะอย่างนี้เห็นแก่ตัวแบบนี้
เพราะว่าตำรวจไม่เอาจริงเอาจัง
แต่ต่อไปนี้บอกว่าจะใช้กล้องไปติด

อันนี้ก็อยากจะบอกว่า

อย่าทำแบบไฟไหม้ฟาง
อย่าทำแบบจัดเป็นอีเวนต์แถลงข่าว

เพราะว่าเราชอบแก้ปัญหากันแบบ

เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นเรื่องการจราจรที่คาดหวังว่า

เรื่องที่ได้ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้

เอาละนี่คือขีดเส้นใต้

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ